คุณผู้ชมคะวันนี้ในโลกโซเทียล
คนพูดถึงคลิปนี้กันเยอะมากเลย

ขับรถเป็นรถบรรทุกสิบแปดล้อ
คือนั่งขับขยับพวงมาลัยอยู่เลยนะคะ

ใช่เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะคุณผู้ชม

โอ้ยตำรวจจะตั้งด่านแน่เลย
คุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะคือรถบรรทุกคันที่เป็นข่าวนะคะ
ลองสังเกตดูคุณผู้ชมคะคนที่ขับรถเนี่ย
คือเป็นเด็กอะเด็กผู้ชายนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ขึ้นไปนั่งหมุนพวงมาลัยบังคับ

แล้วก็เหมือนกับลักษณะขับไปจอดชิดซ้าย
คนที่ถ่ายคลิปเองเนี่ยเสียงเขาตกใจนะ
ถ่ายภาพไปด้วยตกใจไปด้วยว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่าเป็นเด็กจริงไหม

ก็เด็กนะ คลิปนี้เนี่ยถูกแชร์ผ่านเพจดังๆหลายเพจเลยนะคะ ครับ
เสื่อมของก็เล่าว่าภาพนี้เนี่ยถ่ายเมื่อช่วงเย็นวานนี้แถวแถวอัมพวา
พอเห็นก็เลยตกใจรีบถ่ายภาพเอาไว้
แล้วก็นำภาพนี้ไปเผยแพร่ในโลกโซเทียล

คุณผู้ชมชาวเน็ตบอกว่ามันเสี่ยงนะที่จะเกิดอุบัติเหตุนะคะ
อุบัติเหตุมันอาจจะเกิดขึ้นได้แบบทุกวินาที
เรื่องนี้นายสุกรีจารุภูมิผู้อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบกบอกว่า
เป็นความผิดค่ะเข้าข่ายความผิดฐานไม่มีใบอนุญาตขับขี่
โทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท

ทางขนส่งกำลังตรวจสอบหมายเลขทะเบียนรถคันนี้แล้วนะคะ